ดูเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ
โดยเฉพาะเมืองหลักที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะมีนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันค่ะ
ไปเที่ยวนะคะเป็นผู้ชายนี่นะคะหลังจากนั้นถูกตุ๊ก
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวบอกไปเที่ยวคาราโอเกะไหมเดี๋ยวผมพาไป
เขาก็ตกลงปลงใจไปเที่ยวนะคะพอไปเที่ยวสั่งเบียร์มาดื่ม สามสี่ ขวด
เช็คบินออกมาคุณเบียร์ตกขวดละ สองพัน กว่าบาทอะ
สรุปหมื่นกว่าบาท จิบเบียร์ไปสามสี่ขวดเนี่ยนะคะ
เขาไม่ยอมจ่ายเลยถูกรุมทำร้ายร่างกายนะคะ
เขาเอาเรื่องนี้มาแจ้งความกับตำรวจนะคะ
ผู้ชายคนนี้นักท่องเที่ยวคนนี้ชื่อว่านายอาเทอร์วอสซีซาวสกี้
อายุสามสิบห้าปีเป็นชาวเยอรมันค่ะ
เดินทางมาแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเชียงใหม่นะคะ
ใบหน้าตอนที่มาเนี่ยค่ะยังมีบาดแผลอยู่เลยนะคะ
เขาเล่าให้ฟังบาดแผลนี้ได้มาจากที่ใด
เขาบอกว่าถูกพนักงานร้านคาราโอเกะแถวถนนช้างคลาน
ในตัวเมืองเชียงใหม่รุมทำร้ายเหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก มีนาคม
ที่ผ่านมากลางดึกเลยนะคะ ผู้เสียหายเล่าเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ
บอกว่าตอนนั้นเดินเล่นอยู่ที่ขวงประตูท่าแพร
มีคนขับรถสามล้อเครื่องหรือว่าตุ๊กเชิญชวนให้ไปเที่ยวคาราโอเกะ
นี่แหละ เนี่ยที่นี่นะนะคะแล้วก็โชว์สถานที่ปักหมุดร้าน
โดยบอกไม่ไกลไม่ไกล บอกเขาบอกว่าเดี๋ยวพาไปนะคะ
หลังจากเดินทางไปถึงร้านนี้พอไปถึงปุ๊บค่ะโอ้โห
สาวหลายคนออกมารุมเลยนะคะรุมตั้งแต่หน้าร้าน
จนเข้าไปรุมนั่งล้อมรุมกันในร้านเขาก็เลยสั่งเบียร์ขวดเล็ก
ย้ำว่าขวดเล็กนะคุณ สามสี่ ขวดเท่านั้นเองเอามาดื่ม
ดื่มไปพักใหญ่ค่ะเช็คบินปรากฏว่าราคาทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาท
เขาบอกว่าโอ้โหทำไมมันแพงแบบนี้เขาก็เลยไม่ยอมจ่ายนะคะ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์บอกเดี๋ยวจะโทรไปแจ้งตำรวจนะ
พนักงานเสิร์ฟในร้านไม่พอใจค่ะเข้ามารุมทำร้ายร่างกาย
จนเขาเนี่ยฟุบลงไปกองกับพื้นเลยฟุบไม่พอนะคะ
พนักงานร้านเนี่ยมาบอกมาบังคับให้เขาจ่ายเงิน ห้าพัน บาทก็ได้
หลังจากนั้นลากเขาออกไปที่นอกร้านนะคะแล้วมีพลเมืองดีมาเจอเข้าค่ะ
โทรศัพท์ไปแจ้งรถกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือให้มาทำแผล
และพาไปส่งที่พักพออาการดีขึ้นตัดสินใจเดินทางมาแจ้งความกับตำรวจวันนี้ค่ะ
ในส่วนที่เกิดเหตุการณ์

มันมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นหลายอย่างเกิดขึ้น
จากค่าเบียร์แล้วมีค่าน้องด้วยไงคะ
ชั่วโมงละสองร้อยห้าสิบบาทแล้วน้องเข้ามากันหลายคนนะคุณ
ใช้คำว่ามารุมเนี่ยเราก็นับไม่ถูกนะว่ามากี่คน
สรุปแล้วเช็คบินออกมามันหมื่นกว่าบาทเนี่ย

เกินแต่ว่าสุดท้ายก็โดนรุมเหมือนเดิม

ก็คือพนักงานเสิร์ฟมารุมเพราะเขาไม่ยอมจ่ายเงินเนี่ย

โดยเฉพาะที่เชียงใหม่เนี่ยนะคะนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ

ประสานให้ตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่มาร่วมสอบปากคำผู้เสียหายนะคะ
ไปตรวจสอบตอนกลางวันคุณ
ปิดนะก็เลยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอ

ร้านถึงจะเปิดนะแล้วก็จะเรียกเจ้าของร้านมาพูดคุย

ก็จะเรียกตัวพนักงานที่ถูกระบุว่ารุมทำร้ายเขาเนี่ย
มาสอบปากคำเพิ่มเติมว่าก่อเหตุแบบนี้จริงหรือไม่
ถึงจะมีการดำเนินคดีต่อไปนะคะ

ชอบหลอกนักท่องเที่ยวไปดื่มไปกินแล้วก็คิดเงินเขาแพง

นักท่องเที่ยวรายนี้บอกฆ่าฉันให้ตายซะยังดีกว่า

โดนรุมทำร้ายแบบนี้คุณผู้ชมอย่าทำเลยนะคะ